แต่มันไม่มีโฉนดเป็นที่ดินที่เราซื้อพึงพอใจกันเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่นอกการจัดสรรของกองทัพภาคที่สี่ ก็คือคุณซื้อกันได้แต่ไม่มีกฎหมายให้ให้สิทธิ์ตรงนั้นก็เหมือนที่ดินว่างเปล่าหรือที่ดินที่คุณมีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองแต่ไม่มีโฉนด ล้อ อะฮะอืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกขอแทรกค่ะดิฉันไม่รู้กฎหมายเท่า ผู้กองอยู่แล้วนะคะแต่เท่าที่ฟังมาคือมันเป็นที่ดินที่มันซื้อขายกันได้เหรอคะภาษา กฎหมายนี่คือซื้อขายได้เหรอ ก็ ซื้อขายกันได้ในฐานะ

เพราะว่าเขาพาคนมาบุกรุกที่ดินของผมที่บ้านนะครับแล้วก็ผมจับนะฮะผมก็จับมัดมือเพราะมีการโต้เถียงกันแล้วผมคนเดียวนะ แล้ว เขาสองคน นะครับผมบอกเขาแล้วว่าคุณอย่าบุกรุกคุณอย่าผ่าที่ดินก่อนจนกว่าจะเจรจาก่อนแต่เขาไม่ฟังฮะเขาเอาคนไปบุกรุกเลยคุณครับถ้าเกิดคุณมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แล้วคุณมีที่อยู่อาอืม อืม แปลงหนึ่ง แล้วมีคนอยู่ๆไม่รู้ใครเข้าไปพาคนไปสามสี่ห้าคนเนี่ยไปแบ่งที่

ผมอายุเจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบแล้ว พ่อผมมันเครียดมาบอกว่าลูกแล้วลูกไม่ไปลูกไม่ไปทำงานอีกแล้วเหรอ ลูกผมต้องออกจากโรงเรียนนะ ถ้ามีคนกล่าวหาคุณว่าไอ้ตำรวจชั่วแล้วผมนะครับชีวิตผมเนี่ยผมถวายชีวิตให้กับพระราช พระมหากษัตริย์ ผมต่อสู้ชีวิตมาผมยิงโจรตายผมกว่าจะได้นายร้อยมานามสอ่า อ่า กุลผมเนี่ยนามสกุลพระราชทานนะ แล้วมีใครมายัดเยียดคุณว่าไอ้ตำรวจชั่วเนี่ยคุณจะยอมไหมล่ะทั้งทั้งมันเป็นเรื่องส่วนตัว

โดนเขาแจ้งความค่ะ
หลังจากเขาปกป้อง รองโอเนี่ย เขาเชื่อรองโอเนี่ย มันก็ไปกันเป็นทอดทอดทอดทอดเพื่อนของเขารุ่นของเขาผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาคือเหมือนกับว่ารองโอแกขึ้นหลังเสือแล้วแกลงไม่ได้ เดี๋ยวนะคะคือในเมื่อไม่ได้เคยมีความขัดแย้งอะไรกันมา
คิดว่าเขา เหมือนกับจงเกียรติจงชังเพื่อจะกลั่นแกล้งเราขนาดนั้นนะคะ ก็พยานหลักฐานมันมีในสิ่งที่เขาทำนี่มันผิดกฎหมายฮะ เขากล่าวหาผมว่าคุณจอมขวัญครับ ผมเอาเรื่องไปฟ้องศาล คุณเชื่อไหมครับรองโอกล่าวหาผมผมว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอีกแล้ว ชอบจังเลยครับ